การบริหารจัดการคนทำงานต่างด้าว
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลบังคับใช้
แน่นอนครับมีการเพิ่มบทลงโทษนี่
เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวจนทำให้มีผลกระทบ
มีการวิภาควิจารณ์ออกมาอย่างมากมาย
เพราะว่าบทลงโทษสูงสุดนั้นจำคุกถึงสิบปี
เทียบเท่ากับเรื่องของคดีอาญาด้วยซ้ำไป
ทำให้หลายคนนั้นแหมบอกว่าเรื่องนี้อาจจะยอมรับได้ลำบากเหมือนกันนะครับ
วันนี้ไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมมาดูเปรียบเทียบหน่อยสิครับ
บทลงโทษของกฎหมายบริงานต่างด้าวฉบับใหม่
มีการปรับปรุงมาจากกฎหมายเดิมสองฉบับก็คือ
พระราชบัญญัติการทำงานของคนต่างด้าวปี สองพันห้าร้อย
และพระราชกำหนดการนำคนต่างด้าวมาทำงานกับนายจ้างไทยปี สองพันห้าร้อย
พบว่าฉบับเก่าทั้งสองฉบับนี้พอไปดูฉบับใหม่โอ้โห
บทลงโทษนั้นสูงกว่าเดิมหลายเท่าตัวอาทิ

นายจ้างคนต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาตทำงาน
หรือรับคนต่างด้าวมาทำงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำ
มีโทษปรับ สี่แสนถึงแปดแสนบาท ต่อแรงงานต่างด้าวเพียงหนึ่งคน
นั่นหมายความว่าหากพบนายจ้างฝ่าฝืนจ้างแรงงานต่างด้าว
ตามฐานความผิดนี้ถ้ามีการจ้างมาสิบคน
เท่ากับว่านายจ้างอาจจะถูกปรับตั้งแต่ สี่ ล้านถึง แปด ล้านบาทนะครับ
และหากนายจ้างให้บรรยายงานต่างด้าวทำงานไม่ตรงตามที่กำหนดไว้ในใบอนุญาต
มีโทษปรับไม่เกินสี่แสนบาทต่อแรงงานต่างด้าวหนึ่งคน
ในส่วนของบรรยายงานต่างด้าวนั้นหากทำงานโดยไม่มีใบอนุญาต
หรือทำงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำแรงงานต้องโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ขณะที่ผู้ใดประกอบธุรกิจนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงาน
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมการจัดหางาน
มีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ปี หรือปรับตั้งแต่ สองแสน ถึง หกแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนผู้ที่ยึดใบอนุญาตทำงานหรือเอกสารสำคัญประจำตัวของคนต่างด้าวมีโทษเหมือนกันนะครับ
มีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
นอกจากนี้หากผู้ใดหลอกลวงผู้อื่นว่าสามารถนำคนต่างด้าวมาทำงานกับนายจ้างในประเทศไทยได้
ก็มีโทษจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ หกแสน ถึง หนึ่ง ล้านบาท
ซึ่งโทษทั้งหมดทั้งมวลถือว่าอัตราโทษในฐานความผิดนี้มีระดับโทษที่รุนแรงเทียบเท่ากับคดีอาญาอื่น
เช่นคดีครอบครองยาเสพติดประเภทหนึ่งโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
คดีกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
รวมไปถึงความผิดฐานฟอกเงินที่มีอัตราโทษปรับและจำคุกไม่เกินสิบปี
ก็ถือว่าโทษของกฎหมายรายงานฉบับนี้หนักพอสมควรเหมือนกัน